เพราะทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเพื่อนของทั้งผู้ตาย
แล้วก็เป็นเพื่อนของนายธนกฤษด้วยเพราะว่าทำงานอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่ย่านถนนเรียบคลอง๒
ซึ่งเป็นที่ทำงานของทั้งนายธนกฤษแล้วก็เป็นอดีตที่ทำงานของนางสาวลักษณะด้วยนะครับ
โดยเพื่อนต่างพูดถึงลักษณะนิสัยของทั้งนางสาวลักษณะและก็นายธนกฤษนะครับ
บอกว่านางสาวลักษณะเป็นคนดีมีอัธยาศัยเป็นกันเองกับทุกคน
ส่วนนายธนกฤษนั้นเป็นคนค่อนข้างเงียบเหมือนเป็นคนเก็บกฎไม่ชอบสูงสิงกับใคร
เวลาโมโหจะเดินหนีไม่พูดอะไร
นายธนกฤษและก็นางสาวลักษณะคบหาเป็นแฟนกัน
มักจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันบ่อยครั้งนะครับ
กระทั่งเลิกรากันไปและเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายน
นางสาวลักษณะก็ได้มารอนายธนกิจที่บริษัท
เพื่อที่จะบอกว่าจะไปเก็บเสื้อผ้าที่ห้องพัก
เพื่อนก็เห็นนะว่านางสาวลักษณะมาที่ทำงานนะครับ
นายธนกฤษก็ออกจากที่ทำงานไปตามปกติ
แล้วก็นางสาวลักษณะที่มาเอากุญแจจากนายธนกิจ
เพื่อนบอกว่าคืนเกิดเหตุไม่รู้หรอก

แต่มาตอนเช้าอีกวันหนึ่งคือวันที่สิบสามมิถุนายน
เพื่อนที่บริษัทนะครับก็ยังเห็นว่านายธนกฤษมาทำงานปกติ

และก็ไม่พบว่าร่างกายของนายธนกฤษนั้นมีบาดแผลนะครับ
โดยเพื่อนก็ตกใจเหมือนกัน
บอกตกใจเหมือนกันเพราะว่า
พอรับทราบข่าวว่านายธนกิจถูกตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่สนมีนบุรีนั้น
ธนกิจได้ไลน์มาบอกรุ่นพี่ที่ทำงานบอกว่า
มีการพบศพถูกฆ่าหันชิ้นส่วนและนำไปทิ้งไว้
โดยสามารถบอกรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะครับ
แต่ก็ไม่คิดว่านายธนกฤษจะกล้าทำขนาดนี้
โดยคิดว่ามีดที่นายธนกิจใช้หั่นศพนั้นไม่ใช่มีดคัตเตอร์แน่นอน
จะต้องเป็นมีดที่ใช้สำหรับทำอาหารแร่เนื้อสัตว
เพราะนายธนกฤษเคยเป็นเชฟทำอาหารอยู่ที่ภาคใต้มาก่อน
แล้วก็เคยเป็นคนเชื่อดไก่
อันนี้ก็สำคัญนะครับ

อกจากนี้นายธนกฤษยังชอบดูหนังที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมหั่นศพชิ้นส่วนมนุษย์อีกด้วย
แล้วก็ชอบเหมือนแบบพูดเล่นกับเพื่อนเนี่ย
แนะนำให้คนอื่นไปดูหนังแบบนี้
ฟังเสียงของเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เพื่อนของนายธนกฤษครับ
ทำอะไรมาก่อนได้ยินเขาที่อยู่ในเฟสดู
ลายนะครับที่พักพวกเขาอะเขา
พอเขาได้ยินข่าวเขาบอกว่ามันเป็นเชฟมาก่อนมันจะมีคนนึงชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้

ครับเชฟทำอาหาร ผมว่าดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่า เขาชอบดูหนังแนวแนวแนวไหนลองลองบอกพี่ มันก็ไปเรื่อยๆหนังที่เข้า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
เขาก็จะเขาก็จะบอกว่านี่นะลิงก์นี้นะเออเนี่ยตรงนี้หนังเรื่องนี้มันพี่ไปดูมาแล้ว
สนุกอย่างเงี้ย ก็แบบว่ายิ้มก็แบบว่ายิ้มปกติครับก็แบบว่าเออเนี่ยต้องไปดูนะเนี่ยมัน
อย่างนี้มันฆ่ากันดีมันดีบอกอย่างนี้เขาจะเป็นคนแบบนี้ คุณผู้ชมครับสรุปแล้วสำหรับคดีนี้นะฮะ
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองพบชนก็เปิดเผยนะครับว่าการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นนั้นนายธนกฤษรับสารภาพแล้วก็มีพยานหลักฐานมัดตัวผู้ต้องหาอย่างแน่นหนานะครับ
วันนี้เอง ยี่สิบห้า มิถุนายนจะนำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรี
เพื่อฝากขังต่อไปนะครับ ใช่ค่ะก็เป็นช่วงเก้าโมงเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมรอติดตาม